คุณผู้ชมคงได้เห็นคลิปหนึ่งคลิปที่ถูกแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์แล้วนะคะ
กรณีรถสองแถวที่ไปมีปากเสียงกับรถเก๋งคู่กรณี
คนขับรถสองแถวก็เลยชักมีดมาขู่เพราะว่าคนขับรถเก่งก็พยายามที่จะเดินเข้าไปหาเนี่ยนะคะ
คล้ายว่าจะทำร้ายร่างกายแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคนที่ขับรถสองแถวเนี่ยนะคะ
โดนตำรวจเรียกปรับไปแล้วเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทพร้อมกับทำประวัติด้วย
เดี๋ยวไปชมคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ เนี่ยนะคะ
คือคนเสื้อดำเป็นคนขับรถเก่ง
ตอนแรกพยายามจะเดินเข้าไปหาคนขับรถสองแถว
คนขับสองแถวเขามีอาวุธไงใช่ไหมฮะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพจากกล้องมือถือค่ะ
ที่เราอธิบายไปแล้วก็ภาพอธิบายชัดเจนเนี่ยนะคะผู้ชายเสื้อสีดำเป็นคนขับรถเก๋ง
กำลังยืนชี้หน้าด่าคนขับรถสองแถว
หลังจากนั้นก็วิ่งพลวดเข้าไปเลยค่ะ

ปรากฏว่าคนขับรถสองแถวก็ไม่ยอมล่ะค่ะ
ชักมีดออกมาเลยออกมาขู่คู่กรณีทำให้ชายเสื้อดำเนี่ยต้องถอยกลับไป
ภาพนี้นะคะถูกแชร์มาจากเพจดังเพจหนึ่งใน เฟซบุ๊ก แหม่มโพธิ์ดำนั่นเอง
ระบุข้อความแบบนี้บอกว่าคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่

อันนี้คือแค่จะควักมีดคือถอยกลับแล้ว
ใช่คือเขามีปากเสียงกันเป็นภาษาใต้ไงคุณ
เขาก็เลยบอกว่าคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดตามเรื่องนี้ไปอย่างคุณต้น
เจ้าของคลิปเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มิถุนายนเวลาสักบ่ายสามโมง
รถสองแถวไปจอดส่งผู้โดยสารขวางทางรถเก๋ง
แล้วก็ไปมีปากเสียงกันเป็นภาษาใต้เมื่อสักครู่
ถ้าเกิดว่าได้ยินก็จะน่าจะรู้นะคะ
ก่อนที่คนขับรถสองแถวจะชักมีดออกมาคู
หลังจากนั้นก็เลยต่างคนต่างแยกย้ายตามคลิปเลยค่ะ
คือโชคดีที่คนขับรถเก่งตัดสินใจเดินกลับมา
งั้นคงจะเกิดเหตุการณ์มากกว่านี้นะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลลาดพร้าวบอกว่า
นายนพดลหรือว่าทองแสนแก้วอายุสามสิบสามปี

และนายถนอมศักดิ์เจริญพาณิชย์อายุห้าสิบเอ็ดปี

สุดท้ายก็มาให้ปากคำทั้งสองฝ่ายก็เคลียร์กัน
ไม่ติดใจกันพูดจากันได้ตกลงกันได้

ด้วยความที่ตอนนั้นเป็นอารมณ์ไง

คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
ตอนนั้นมันอารมณ์ไงมันคุมไม่ได้
คือนายนพดลคนขับรถสองแถว

บอกว่าขณะที่ตัวเองขับรถออกจากป้ายรถประจำทาง
เห็นผู้โดยสารคนหนึ่งกำลังก้าวลงรถอย่างกระทันหัน
ตัวเองก็เลยเบรกทำให้ตัวตัวเองเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวรถหยุดหน้าปากซอยพอดี
จังหวะนั้นเองค่ะก็มีรถเก๋งขับออกมาจากปากซอย
เกือบที่จะชนกันซึ่งชายคนขับเนี่ยนะคะคือคนขับรถเก่งเนี่ยก็ลงออกมา
แล้วก็ตะโกนด่าตนเป็นภาษาใต้ด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคาย
แล้วตัวเองก็เลยลงมาจากรถมากล่าวคำขอโทษ
แต่ว่าชายคนนี้ก็ยังเดินวนมาดูทะเบียนแล้วก็ปรีเข้ามาจะทำร้ายตนเอง
ตัวเองก็เลยชักมีดพกออกมาขู่ทำให้ชายคนนี้เดินกลับไปที่รถ

ส่วนอาวุธมีดนั้นนะคะที่ตัวเองพกมาบอกว่าเป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากว่ามีเหตุทะเลาวิวาสกับวินจักรยานยนต์ในซอยเนี่ย
ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับทางด้านของนายถนอมศักดิ์เองก็กล่าวยอมรับนะครับว่าขณะนั้น
ตนเองอารมณ์ร้อนแล้วก็ได้ขอโทษนายนพดลไปแล้ว
ที่พยายามจะเข้าไปหาเรื่องเพราะว่าขาดสติ
ในเบื้องต้นในคดีดังกล่าวก็เป็นคดีทะเลาะวิวาสด้วยวาจานะครับ

แต่ว่าเนื่องจากว่าคนขับรถสองแถวพกพาอาวุธมีดมาด้วย
จึงทำประวัติเอาไว้แล้วก็แจ้งข้อหา

ไม่ควรจะพกมีดนะฮะใช่แล้วนะครับต้องใจเย็นกันด้วยครับ